มาดูความคืบหน้ากรณีที่มีเหยื่อร้านทองที่เอาทองของตัวเองเนี่ยไปจำนำค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอจะไปถ่ายคืนกลับไม่ได้ทองคืนหลายต่อหลายคนเลย
ก่อนหน้านี้คุณจอมขวัญมีการโฟนอินเจ้าของร้านทองแล้วใช่ไหมคะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็บอกว่าทางเจ้าของร้านทองบอกว่าพรุ่งนี้
จะเอาทองมาคืนให้กับผู้เสียหายทุกราย
ใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้เสียหายหกคนไปแจ้งความเอาไว้ที่สนราชบุรณะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบผู้เสียหายมีเพิ่มขึ้นสิบกว่าคนแล้วนะคะตอนนี้
จากผู้เสียหายทั้งหมดมีคนได้ทองคำคืนแค่คนเดียว

โพสต์คลิปไว้ตอนที่ไปไฟล์กับคนที่ร้านที่ส่งเสียงโวยวายกันคลิปนั้นเป็นคนเดียวที่ได้คืน
อีกหลายคนจริงวันนั้นเนี่ยนอกจากผู้ชายคนนี้แล้วนะคะวันที่ไปไปคุยเจรจาเรื่องเอาทองคืนเนี่ย
มีผู้เสียหายอีกหลายรายเหมือนกันที่ไปไปด้วยไปพร้อมกันนั่นแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนอื่นเนี่ยรอเกอร์หวังเกอร์หมดเลยเพราะไม่ได้ทองคืนนะคะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงที่สวมเสื้อสีบานเย็นเดี๋ยวคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวเราอะลงพื้นที่ไปเจอเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงท่านนี้ค่ะก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายกลุ่มแรกที่ไปแจ้งความกับตำรวจสนราชบุรณะเหมือนกัน
เธอบอกว่ากรณีของเธอเนี่ยนะเอาสร้อยข้อมือทองคำหนักสองบาทค่ะ
จำนำไว้กับร้านทองร้านนี้ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาแล้ว
ราคาจำนำที่ได้มาก็คือหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จากนั้นเธอก็ค่อยทยอยจ่ายคืนจ่ายคืนให้กับร้านเป็นงวดให้ทั้งต้นให้ทั้งดอก
ผ่อนชำระครบตามจำนวนในเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
เอาไปจำนำตั้งแต่กลางปีที่แล้วอะนะคะแล้วก็ผ่อนหมดเนี่ยพฤศจิกายน
พอสิ้นเดือนพฤศจิกายนปุ๊บก็จะไปรับทองคืนจากร้าน
ร้านบอกว่าไงรู้ไหมคะ ทำทองหายเพราะว่าย้ายของที่ร้านเดี๋ยวทำเส้นใหม่ให้แทนแล้วกัน
แต่ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าทำด้วยมือมันต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง

เธอก็ไม่ติดใจอะไรนะไม่เป็นไรมันก็คงอาจจะเกิดขึ้นได้เขาบอกเขาจะทำทองใหม่ให้ก็โอเค
ก็จะมีเหตุผลหลากหลายที่มาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนทองให้ลูกค้าอยู่ตลอดอะ
เธอก็รอนะจนแล้วจนรอดเป็นเดือนก็ยังไม่ได้ทองคืนทวงถามไปก็บอกยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอยู่แบบนั้นนะคะ
จนเนี่ยค่ะเกือบหนึ่งปีแล้วค่ะอีทองสองบาทนี่ก็ยังไม่เสร็จสักที
พอมาเห็นข่าวที่ผู้ชายคนนี้เขาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กแล้วก็ไปแจ้งความกันก็เลยตัดสินใจแจ้งด้วยดีกว่า น่าจะโดนเหมือนกันแน่ๆเลย ค่ะ
แล้ววันที่เข้าไปแจ้งความอย่างที่บอกว่าก็ไปพร้อมกันกับผู้ชายที่เป็นต้นเรื่องโพสต์เฟซบุ๊กนั่นแหละค่ะ
แล้วที่เจ้าของร้านทองบอกจะเอาทองมาคืนให้เธอบอกวันนั้นรอทั้งวันเลยนะไปกันหลายคนด้วยนะรอทั้งวันแต่มีคนได้คืนแค่คนเดียวก็คือคนผู้ชายที่โพสต์ เฟซบุ๊ก
ส่วนเธอกับคนอื่นเนี่ยรอเกอร์หวังเกอร์แล้วก็ต้องเสียเที่ยวกลับบ้านมือเปล่า
แล้วพอแล้วพอไปเอาเขาบอกว่า เขาว่าทำทองหายเขาว่าอย่างนี้จะขอเวลาหน่อยเพราะว่าเขาว่าจะไปหาให้ทองหา

เขาโทรศัพท์มาหาอ้วนเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าเจ้าของร้านอะมาคืนทองให้ เออก็เลยนี่

ใช่ผิดหวังหมดเลย ก็อยากได้คืนนะ อยากได้คืนบ้างตอนเนี้ย
ไปไม่ได้นะขอให้เขาอะมาให้เราทีละบาทก็ได้ก็โอเคเราก็ไม่ว่า
หรือไม่ก็เอามาให้เราเงินก็ได้เราก็ไม่ว่า
นี่ไลน์โอ้โหเงียบวันนั้นก็โทรไปหาเขาเมื่อวันที่สิบหกอะ
ตอนเย็นก็ไป เมื่อวานนี้ก็โทรไปหาเขาเขาไม่รับโทรศัพท์
เมื่อวานก็โทรไปหาเขานะตอนตอนตอนตอนตอนกลางวันก็โทรไปหาเขาก็ไม่ติด
ซึ่งสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้ที่ตำรวจสนราชบุรณะนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยพูดคุยกับเจ้าของร้านทองแล้วนะ
เจ้าของร้านทองยืนยันเลยว่าจะเอาทองมาคืนให้กับผู้เสียหายทั้งหมดแน่นอนพรุ่งนี้
ซึ่งก็คือวันอาทิตย์นะคะส่วนผู้เสียหายรายอื่นอื่นที่ยังไม่ได้ทองคืนเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะรีบเร่งติดตามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เดินทางไปสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กรมการปกครอง
ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่ใช้อำนาจหน้าที่ในการดูแลแล้วก็ตรวจสอบร้านทอง
ตามพระราชบัญญัติโรงรับจำนำและพระราชบัญญัติควบคุมการขายท่อตลาดและค้าของเก่า
ร้านทองเนี่ยถือว่าอยู่ในประเภทค้าของเก่านะคะ หัวหน้ากลุ่มกำกับสืบสวนสอบสวนปราบปรามก็บอกว่า
วันพรุ่งนี้ที่เขานัดไกล่เกลี่ยกันระหว่างผู้เสียหายกับเจ้าของร้านทองเนี่ยนะ
ถ้าเกิดว่าร้านทองไม่เอาทองมาคืนได้ตามที่กำหนดอย่างที่พูดเอาไว้
จะมีความผิดเข้าข่ายยักยอกทรัพย์ทันทีเลยนะคะและทางตำรวจสามารถแจ้งความผิดได้ทันทีตรงนั้นเลย
ถ้าในวันที่เจรจาแล้วเขาไม่สามารถนำทรัพย์ มาคืนให้กับผู้ประสงค์จะไถ่ทรัพย์คืนได้
ตรงนี้จะเข้าข่าย ยักยอกทรัพย์ทันทีนะครับ ทางตำรวจก็จะ ดำเนินคดีนะครับ
ดำเนินการจับกลุ่ม นะครับแล้วก็ ดำเนินคดี
แล้วก็อาจจะให้ประกันตัวหรือไม่นั่นเป็นเป็นเป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนในการพิจารณานะครับ
ในเคสนี้เนี่ยสอบถามแล้ว ผู้ที่ เอาทองมา ที่ร้านทองแห่งนี้เนี่ย
บอกว่าใกล้บ้านสะดวกไวไวกว่าไม่ต้องพิมพ์นิ้วมืออะไรต่างๆนะครับ
อันนั้นความสะดวกมันก็แลกมากับความเสี่ยง อันนี้เป็นความเสี่ยงที่
ที่ประชาชนทั่วไปไม่รู้นะครับไม่ไม่เข้าใจ
ก็ไปใช้บริการร้านทองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ก็อยากฝากว่าเข้าไปใช้บริการโรงรับจำนำที่ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่า
เนี่ยค่ะเพราะว่าผู้เสียหายที่เห็นเนี่ยหลายคนมากเลย
ใช่คือร้านทองร้านนี้ผู้เสียหายทุกคนนะคะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เป็นร้านทองที่เปิดเร็วที่สุดในระแวกนั้นอืม
คือเวลาบางทีคนร้อนเงินตอนเช้าอะไรแบบเนี้ยก็ร้านนี้เปิดก่อนเลยอะ
มันก็ประจวบเหมาะพอดีอะค่ะ ใช่แล้วก็เป็นร้านที่เปิดมานาน
จริงแล้วเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้วนะ อืมนะคะคือดูแล้วมันก็น่าเชื่อถือไง
แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะถ้าจำเป็นจริงแล้วก็เอาเซฟ
เอาปลอดภัยจริงอะนะก็ไปโรงรับจำนำของรัฐบาลเขาก็แล้วกัน
มั่นใจได้ว่าไม่หายแน่นอนแล้วก็จำนำแล้วถ่ายหมดก็ได้คืนแน่นอนอีกเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับเพราะว่าเขารับปากเอาไว้แล้วเนาะ
ว่าจะเอาทองมาคืนให้กับทุกคนได้ก็ต้องรอติดตามดูว่าจะเอามาคืนได้จริงอย่างที่รับปากไว้หรือเปล่า
อืมทีนี้ถ้าใครตกเป็นผู้เสียหายแล้วก็ยังไม่ได้ไปแจ้งความก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะ
ถ้าเป็นข้อหายักยอกทรัพย์ผู้เสียหายหลายคนก็ต่างกรรมต่างวาระ
ทำผิดก็จะได้เพิ่มโทษหนักไปด้วยหนักขึ้นไปด้วยนะคะ